ปัจจุบันนี้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่นั้นหันมารวมกลุ่มกันเป็นคลัสเตอร์นะครับ

เบื้องต้นเนี่ยสามารถลดต้นทุนได้ถึงร้อยละสิบด้วยกันครับ
นอกจากนี้การรวมกลุ่มเป็นคลัสเตอร์นั้นก็ยังเป็นการเพิ่มโอกาสด้านการตลาดอีกด้วย
เพราะจะมีการหารือแลกเปลี่ยนกันระหว่างภายในกลุ่มคลัสเตอร์เดียวกันครับ
ดังนั้นนี่คือโอกาสสำคัญในการพัฒนาสินค้าใหม่ๆ ให้เกิดขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
ข้าวไร้เบอรี่ในบรรจุภัณฑ์ทันสมัยช่วยเพิ่มมูลค่า
น้ำปลาร้าต้มปรุงสุกแบรนด์แม่หญิงที่บรรจุในขวดแก้ว
ทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างสินค้าในกลุ่มคลัสเตอร์แปรรูปอาหาร
เพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขัน
จนสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ไม่น้อยกว่าร้อยละสิบ
เราเคยซื้อข้าวจากโรงสีนี้เมื่อวันหนึ่งเราเป็นคลัสเตอร์กัน
เรารู้จักกันก็สามารถลดราคาซื้อได้ลงมา
อย่างน้อยก็มีสัก สิบเปอร์เซ็นต์ จากซื้อข้าวเคย ห้าร้อย ก็เหลือ สี่ร้อย อะไรประมาณนี้
สามารถลดต้นทุนได้ แล้วก็เหมือนกับว่าพอเราต้นทุนถูก
เราก็ไปขายเนี่ยมันก็ทำให้มูลค่าเราเพิ่มขึ้นได้ด้วย
เช่นเดียวกับกลุ่มคลัสเตอร์ผ้าทอพื้นเมืองจังหวัดอุดรธานีที่ยอมรับว่า
การรวมกลุ่มเป็นคลัสเตอร์ส่งผลให้มีการพัฒนาสินค้าได้มากขึ้น
เพราะมีการแลกเปลี่ยนแนวคิดภายในกลุ่ม
ที่สำคัญช่วยลดต้นทุนการผลิตเช่นค่าออกแบบลายผ้า
จากปกติมีค่าใช้จ่ายไม่ต่ำกว่าครั้งละ ห้าพัน บาท
ก็จะเหลือเพียงหลักร้อยเท่านั้น
ในส่วนของการออกแบบลายผ้านั้นนะฮะจะเห็นได้ว่า
แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่จะมีลายที่เป็นเอกลักษณ์โดยส่วนตัวของตัวเองอยู่แล้ว
แต่ในจังหวัดอุดรธานีเราจะมีลายที่เรียกว่าลายก้นหอยหรือลายขดตัวนี้
ในการรวมกลุ่มกันหนึ่งครั้งเราจะมีแบบให้เขามีลายให้เขาในการทำดีไซน์

ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ก็จะถูกลงเพราะว่าเกิดจากการรวมกลุ่มมาก่อน
แต่ถ้าหากผู้ประกอบการรายเดี่ยวไปขอให้นักวิชาการ
หรือผู้ที่เกี่ยวข้องในการออกแบบให้ค่าใช้จ่ายต่างก็จะเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับ
ตอนนี้ก็จะช่วย support เขาในส่วนนี้ไปได้ครับ
สำหรับ สิบเจ็ด คลัสเตอร์ครอบคลุมพื้นที่ สิบแปด จังหวัด
มีผู้ประกอบการที่ได้รับการพัฒนาเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน สองพันสามร้อยสิบเจ็ด ราย
และผู้ประกอบการที่มีโอกาสทางการตลาดเพิ่มขึ้น สามร้อยแปดสิบสอง ราย
โดยมีรายได้รวม สองพันเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท
สามารถลดต้นทุนการผลิตได้ถึง หนึ่งร้อยเก้า ล้านบาท
จากเดิมที่ตั้งเป้าไว้เพียง หกสิบเจ็ด ล้านบาท
หลังเข้าร่วมโครงการคลัสเตอร์ที่สามารถสร้างรายได้สูงสุดคือ
คลัสเตอร์แปรรูปอาหาร สองพัน ล้านบาท
รองลงมาเป็นเครื่องหนัง ห้าสิบสี่ ล้านบาท
และคลัสเตอร์บรรจุภัณฑ์โลหะ สิบห้า ล้านบาท
ส่วนคลัสเตอร์ที่สามารถลดต้นทุนได้มากที่สุดคือ
อุตสาหกรรมแป้งมันสำปะหลังลดต้นทุนได้หนึ่งร้อยล้านบาท
รองลงมาเป็นเซลาคัสเตอร์ สาม ล้านบาท
และคลัสเตอร์สิ่งทอเพชรเกษมลดต้นทุนได้ สองล้านห้าแสนบาท
สำหรับแผนการพัฒนาเพิ่มขีดความสามารถผ่านรูปแบบคลัสเตอร์ปี สองพัน

อัญชลีสิริมั่วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน